ที่ผมโปรยไปเมื่อสักครู่เดี๋ยวไปดูเลย ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับเป็นพ่อของลูกสาวที่ทำงานอยู่ที่ทำงานแห่งนี้
และลูกสาวเล่นแชร์และถูกทวงแชร์
ปรากฏว่าพ่อไม่พอใจครับไปถึงที่สำนักงานแบบนี้เลย
นี่กำลังชี้หน้าด่ากันเลยครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะโอ้โห แก แกต่อยไปหลายหมัดเลยนะ นั่นแหละกล้องวงจรปิดในที่ทำงานแห่งหนึ่งนะครับระบุเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีของ โอ้ย สี่สี่ห้าทีอะฮะ
ที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา บันทึกภาพขณะที่ผู้หญิงแล้วก็ชายสูงอายุนะครับ
มีปากเสียงและโต้เถียงกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นะฮะ
ชี้หน้ากันไปชี้หน้ากันมาโดยมีเพื่อนพนักงานตอนแรกยืนดูอยู่ห่างก่อน
จากนั้นเนี่ยผู้ชายก็เข้าไปต่อยที่หน้าของฝ่ายหญิงหลายครั้ง
คราวนี้เพื่อร่วมงานทนดูไม่ได้แล้วนะครับก็เลยต้องเข้าไปห้าม
เข้าไปแยกออกจากกันเนี่ยฮะวินาทีที่นี่ครับไปแยกแล้วนะฮะ
นำมาโพสต์ระบุข้อความว่า ใครก็ได้ช่วยแนะนำ
เราหน่อยเราโดนพ่อของเพื่อนในที่ทำงานทำร้ายเพราะเราไปทวงเงินลูกสาวเขา ที่ค้างเราแสนกว่าบาท ทุกครั้งที่ทวงลูกสาวเขาจะปัดความรับผิดชอบให้ไปคุยกับพ่อเขา เราทวงมาเป็นปีพอคุยพอทวงเขาก็พูดจาเชิงข่มเหงทำให้มีปากเสียงกันแต่มันใช่เหรอที่เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านตำบลกรูดอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีกลาง

ให้ แน่นอน ถ้า ระบุลงไปแล้ว อาจจะ ไม่ตรงกับที่ วันที่ ผมระบุ มันก็อาจจะว่า ผมเป็น โกหก ในอีก นะครับ และ ก็มาอยู่ มาวันนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ บ้านอยู่ แล้ว ก็พอดีแฟนผม ได้รับโทรศัพท์ จาก เนี่ยจาก น้องเขาเนี่ย ก็รับแล้ว หายไปโดยไม่ยอมส่งค่า แชร์ที่เหลือลูกสาวของท่านเนี่ยลูกสาวของท่านผู้ใหญ่เนี่ย ก็รับผิดชอบแทนส่งแชร์แทนอยู่ระยะ หนึ่ง แต่ต่อมาส่งไม่ไหว ก็เลยมา ปรึกษาผู้ใหญ่กับปรึกษา แม่ นะครับ ซึ่งผู้ใหญ่ เองเนี่ยบอกว่าก็ ช่วยลูกสาวไป แล้วสาม หมื่น ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยยังไม่สามารถ รับปาก ไโทรศัพท์ก็พูด คุย เกี่ยวกับเรื่อง แชร์แต่แฟน ก็ในส่วนหนึ่ง ก็ ประมาณสักเดือนกว่าๆ ผมก็ช่วยไป สามหมื่น นะครับช่วย ด้ว่า จะเอา ไปส่งให้ได้เมื่อไหร่นะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ย นะ ภรรยา เนี่ยนะครับก็คือเมียของผู้ใหญ่เนี่ย ได้รับ โทรศัพท์จากเพื่อนที่ทำงาน
พอไปเจอตัวก็เกิดโต้เถียงกันโอ้โหนี่ง้างสุดแขนทีเดียวนะฮะผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่เกิดบันดาลโทสะชกต่อยเพื่อนลูกไปหลายครั้งนะจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านครับ
เรื่องกันจริงแล้วก็คือเรื่องลูกสาวผมอะ
เขาไปเล่นแชร์กัน พอเล่นแชร์กันเสร็จ
ก็มันมีในส่วนหนึ่งก็เป็นของเพื่อน
พอเป็นของเพื่อนเสร็จเพื่อนก็ออกจากงานไป
พอออกจากงานไปเสร็จแล้วลูกสาวผมก็เป็นคนที่รับผิดชอบ
แต่พอหลายเดือนต่อมานั้นก็รับผิดชอบไม่ไหว
ผมก็เกิดบันดาลโทษะก็เกิดอารมณ์นะครับเกิดอารมณ์
แล้วก็ ลงมือไปตามในที่คลิปที่คลิปนะครับ ก็ในในส่วนนั้นมันก็เป็นจริงแล้วตามนั้นแหละครับตามนั้น
ผู้ใหญ่ขจรยังบอกอีกบอกว่าก็ดูถูกเด็กรุ่นลูกอะ
ใช้วาจาไม่สุภาพใส่ท่านเลยบอกว่าท่านระงับระงับอารมณ์ไม่อยู่จริง
ท่านบอกว่าถ้าจะแจ้งความดำเนินคดีท่านท่านก็ยอมรับฮะ